เนื่องในวันพ่อแห่งชาติปีนี้นะครับบุตรชาย
ของนายสุวรรลิปตะพันลบแก่นำพักชาติพัฒนา
ถือโอกาสนี้ครับในการบวชทดแทนพระคุณของผู้เป็นพ่อ
ทำให้คนในครอบครัวนั้นต่างก็ปราบปลื้มดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันมหามงคลปีนี้คุณพ่อนักการเมืองนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภแก่นำพรรคชาติพัฒนา
อิ่มอกอิ่มใจเป็นพิเศษเพราะบุตรชายคนโตนายพระสุลิปตะพันลบ
ตัดสินใจบวชทดแทนคุณ ถือเลิกษ์ดีวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ได้รับฉายาชวยโสหมายถึงตะบองยอดเพชร
เสมือนผู้มีอำนาจที่บรรลุธรรม จึงได้เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อพร้อมครอบครัวตลอดงาน
ทั้งนางจรัสพิมพ์ลิปตะพันลบคุณย่าพลโทหญิงภูลพิลมลิปตะพันลบคุณแม่
หลั่งน้ำตาด้วยความปราบปลื้มไม่แพ้กัน
นอกจากนี้ยังมีญาติสนิทและสมาชิกพักชาติพัฒนา
นำโดยนายแพทย์วรรณรัชชานุกูลหัวหน้าพัก
เพื่อนพ้องเวทีการเมือง ทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ผลเอกยุทธศักดิ์สสิประพาอดีตสสพักเพื่อไทย
นายสุเทพเทือกสุบันแก่นำกปปสที่มาร่วมงานจำนวนมาก
ขาดไม่ได้คือบรรดาเพื่อนสนิท คุ้นหน้าคุ้นตากันดีคือนายเอกนัฏพร้อมพันธ์
ไฮโซฮิมอิสริยะ และดาราสาวไอซ์อภิษฎาเครือคงคา
ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคึกคัก คือจริงๆแล้ว
คุณพระสุเนี่ยคุณหลวงเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอยู่เซ็นคาเบียน
ตั้งแต่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่หลวงก็ตัดสินใจที่จะบวชนะฮะ
จริงด้วยประสบการณ์ก็บวชมาเรียบร้อยแล้ว
และคิดว่าสำหรับชายไทยชาวพุทธคนหนึ่งเป็นโอกาสดี
ที่จะได้เข้าไปศึกษาให้เข้าถึงรถพระธรรม
แล้วก็สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวด้วย
การบวชก็ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งทั้งสองท่านทั้งท่านสุวัสดิ
แล้วก็คุณตึ้งเลี้ยงดูหลวงมาอย่างดีตั้งแต่เด็ก
วันนี้ทุกคนก็มาร่วมกันแสดงความดีใจ
แล้วก็มาอนุโมทนาบุญจากการบวชในครั้งนี้ด้วย
แต่งานนี้ไม่มีลุ้นว่าคนถือหมอนจะเป็นสาวข้างกายคนไหน
พอมีเสียงกระซิบจากเพื่อนคนสนิท
ที่ยืนยันพระเพื่อนสียังโสดสนิท
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทดแทนบุญคุณอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันค่ะ จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน